คุณผู้ชมดิฉันเห็นพาดหัวนี้ทีแรกดิฉันก็ตกใจ
เขาบอกว่าภาวะทั้งอำเภอนกยักษ์ติดโควิดหนีออกจากโรงพยาบาล
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปดูค่ะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
รายละเอียดเป็นยังไงดูภาพการหนีออกจากโรงพยาบาลก่อนค่ะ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
เขาหนีออกจากโรงพยาบาลคุณผู้ชมและภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะจับภาพได้เมื่อกี้เห็นใช่ไหมพอเธอออกมาก็มองซ้ายมองขวาค่อยๆเดินออกมาทีเนี้ยโรงพยาบาลกุมภาวาปีเขาก็แจ้งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดเมื่อวานตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะซึ่งในเพจตำรวจเพจสถานีตำรวจกุมภาวาปีอุดรธานีเนี่ยนะก็โพสต์แจ้งเบาะแส บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นชาวบ้านโพนิมิตรที่ตำบลห้วยเกิ้งก็เป็นคนในพื้นที่กุมภาวาปีเนี่ยแหละค่ะดังนั้นทางตำรวจเขาก็ให้เบอร์
ถ้าเกิดว่าใครไปพบไปเจอไปเห็น
เราขึ้นเบอร์อยู่หน้าจอแล้วด้วย
โทรแจ้งได้เลยเบอร์ ศูนย์ สี่ สอง สาม สาม สี่ สี่ หก สี่ นะคะ
เมื่อวานก็ถือว่าวุ่นกันทั้งกุมภาวะปีอุดรแหละฮะ
เพราะว่ากลัวว่าผู้ป่วยท่านนี้
จะไปแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าให้คนอื่นอีก
ก็คุณคิดดูสินี่แปลว่าไม่ใช่ผู้ป่วยสีเขียวแน่นอน

ว่าจะต้องมีอาการหรืออาการอาจจะมากพอสมควร

ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกพงพันธ์นาคขวา
ผู้กำกับการสพกุมภาวะปีบอกนะคะ
บอกว่านางสาวนกยักษ์คนนี้เนี่ยเธอมาจากสมุทรปราการ
แล้วก็มารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลกุมภาวะปี
เมื่อวันแม่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้พอเมื่อวานนี้เธอหนีออกจากโรงพยาบาล
ก็ต้องมีการประสานกันกับผู้นำชุมชน
กำนันด้วยผู้ใหญ่บ้านอสม.
ต้องไปตรวจสอบที่บ้านพักของเธอก่อน
คิดว่าเธอหนีออกจากโรงพยาบาลกุมภาวะปีแล้วจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านไม่เจอตัวเธอนะ
โทรศัพท์ไปหาเธอด้วยก็ติดต่อไม่ได้
ทีนี้มีข้อมูลคิดว่าเธอเนี่ยอาจจะกลับไปไปที่สมุทรปราการหรือเปล่า
ถามว่าที่นั่นมีอะไรสามีเธออยู่ที่นั่นค่ะทำงานอยู่ที่นั่น
ทีนี้ก็เลยรีบโทรศัพท์ถามสามีเลยสามีรับสายแล้วก็เล่าให้ฟังนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเจ็ดโมงเช้าที่ภรรยาหนีออกจากโรงพยาบาล
แต่สามีเล่าว่าก่อนภรรยาจะหนีหกโมงเช้ายังโทรศัพท์คุยกันอยู่เลย
แล้วภรรยาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะหนีด้วยนะ
ทีนี้พอมาเป็นข่าวเห็นข่าวแล้วแหละว่าภรรยาน่ะหนีออกจากโรงพยาบาล
พยายามติดต่อนะคะแต่ก็ติดต่อไม่ได้
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตามค่ะที่บขศที่สถานีรถไฟ
ที่ไปดูที่สถานีรถทัวร์ไปหมดเลย
คือตอนนี้ต้องทำงานสองจังหวัดแล้วคุณทั้งที่อุดรนะฮะแล้วก็ทั้งที่สมุทรปราการ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องมีการประสานญาติด้วยให้ติดต่อ
ในเมื่อสามีติดต่อไม่ได้ใช่ไหมเอ๊ะเธอจะติดต่อยาดหรือเปล่า
ก็เลยต้องประสานกับญาติให้ญาติเนี่ยเกลี้ยกล่อมให้เธอเนี่ยมารักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพราะว่ากลัวเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อนะคะแล้วผอโรงพยาบาลกุมภาวะปี
ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อตามพรบควบคุมโรคเนี่ย
ก็มีการมอบอำนาจให้กับฝ่ายกฎหมายของโรงพยาบาลเนี่ย
ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับเธอนะ อันนี้ถือว่าเป็นความผิดนะคะครับ
แล้วมีรายงานเพิ่มเติมค่ะจากทางเพจสภ.กุมภาวาปี
โพสต์เอาไว้เมื่อวานตอนประมาณหกโมงครึ่งช่วงเย็น
นี่ค่ะโพสต์บอกว่าแอดมินเนี่ยได้รับโทรศัพท์
มีพลเมืองดีโทรมาบอกแอดมินเพจ
ของสภ.กุมภาวาปีนะบอกว่าเจอตัวนางสาวนกยักษ์แล้ว
เจอที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการค่ะ
พลเมืองดีที่ว่าคนที่โทรมาบอก
เป็นผู้นำชุมชนปู่เจ้าสมิงพรายที่จังหวัดสมุทรปราการนะ

กรณีของผู้ป่วยหญิงที่หนีออกจากโรงพยาบาล

เป็นคนที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ชุมชนของตนเองนี่นะ
คือนางสาวนกยักษ์นี่นะก็เลยต้องแจ้งฮะ
แต่ทีนี้ตอนที่ไปหาที่ห้องเช่านั้น

แล้วก็ไม่รู้ด้วยไงคุณว่าเธอไปที่ไหนต่อ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องไปตรวจพวกสัญญาณมือถือถูกไหม
ว่าสัญญาณมือถือไปที่จุดไหนยังไงบ้าง
เบอร์ของเธอเนี่ยถูกใช้อยู่ที่สมุทรปราการเนี่ยแหละ
แปลว่าณตอนนี้ยังไม่ได้เจอตัว

คือทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งกันแล้ว

แล้วก็ทาง สาธารณสุขของจังหวัดสมุทรปราการเรียบร้อยแล้ว ค่ะ

ก็เข้าไปตรวจสอบที่ห้องพักนั้น
ซึ่งจริงนางสาวนกยักษ์มาพักอาศัยอยู่กับสามี
และสามีของนางสาวนกยักษ์ก็ป่วยติดโควิดแล้วด้วยคุณ
และสามีได้เข้ารับการรักษาที่ศูนย์พักคอยแล้ว
แต่นางสาวนกยักษ์เนี่ยยังหายออกไปอีก
เขาบอกหายออกไปจากห้องพักเอาข้าวของเครื่องใช้ออกไปด้วย
และจากการตรวจสัญญาณโทรศัพท์
ก็พบว่าเบอร์ของนางสาวนกยักษ์เนี่ย
ยังมีสัญญาณอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นแหละ
ทีนี้ต้องตรวจต่อต้องหาต่อ

พอเป็นแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราว
ถ้าเกิดว่าใครเจอนี่ก็สามารถแจ้งเบาะแสได้นะคะ
หรือง่ายเลยคุณผู้ชมโทรหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละ